ไปดูข่าวกันดีกว่าเกี่ยวเรื่องดาราที่มารีวิว

แล้วก็วงการบันเทิงของเราก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยว
เพราะว่าการที่สินค้าของเขาจะดังได้ก็คือใช้บริการดารา
เอาจริงถ้าเกิดว่ามองในมุมผู้บริโภคเนี่ย
เวลาเราจะตัดสินใจซื้อองค์ประกอบหลักคือพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะ
แล้วนี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้พูดชื่อไปเลยเพราะว่าเขาผิดกฎหมายโดนไปแล้วนะคะ
เขามีในเครือเนี่ยหลายแบรนด์หลายลายมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็คือใช้บริการดารามาถือแล้วก็จริงเอาพูดตรง
แล้วก็สนุนราคาที่ฉันบอกให้ฟังเลยนะคะ
ปกติเนี่ยค่ะก็ขั้นต่ำเลย

สามหมื่น บาท คือแบบโนเนม หนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความดังของแต่ละคนนะคะ อย่างถ้าคุณเมย์เฟื่องอารมณ์เนี่ยเน็ตไอดอล
ก็เยอะขึ้นมาหน่อย ตัวท็อปวุ้นเส้นวุ้นเส้น
โหเป็นแสนอัพบางคนคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อดิฉันไม่บอกชื่อละกันเพราะบอกไปเดี๋ยวสรรพากรเรียกนางนะคะ
เป็นล้านก็มี ตอนแรกไม่เชื่อนะคุณผู้ชมมาถืออะไรครั้งเดียวเป็นล้านเขาดูเขาดูจากยอด follower นะคะ
ว่าแบบใครมียอดฟอลเลอร์เยอะนะคะเป็นหลายล้านสี่ห้าหกล้านเนี่ยก็จะได้เงินเยอะไปเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ดาราสนใจที่จะมาถือของขายของกันให้
รายชื่อคร่าวดีกว่าเนาะพี่แจ๊คที่โดนเรียกกันมานะคะ
คุณวุ้นเส้นปันกันกันตะถาวรพี่ม้าออนภาก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้เห็นว่ามีคนออกมาเคลียร์แล้วด้วย
ใช่จริงพี่ม้าไม่เกี่ยวนะคะคือเมื่อวานนี้เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของพี่ม้าเอง
ซึ่งไม่ใช่ที่ถือในมือตรงนี้นะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เขามาจ้างพี่ม้ารีวิว
แยกกันนะคะคุณผู้ชมจะได้ไม่สับสนค่ะ
ซึ่งพี่ม้าตอนแรกก็ไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะว่ามีข่าวนี้นะคะ
นักข่าวก็ต้องเอาภาพให้ดูค่ะคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยค่ะ
พี่ม้าก็บอกเลยว่าจำไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องราวเป็นยังไง
แล้วพี่ม้ารู้หรือเปล่านะคะในการที่เขาเอาออยปลอมมาหลอกใช้

ถูกนะคะไปฟังพี่ม้าออนภากันเลยค่ะ
มันยากมากเลยกับการตรวจสอบเพราะคุณต้องจำไว้นะว่า
คนที่จะเอาออกมาขายในประชาชนได้เนี่ยมันต้องผ่านออยแล้ว
ดังนั้นเจ๊ก็ต้องคิดว่าทุกอย่างต้องผ่านออย.
มันเป็นหน้าที่ของออยแล้วมันเป็นความซื่อสัตว์ของเจ้าของสินค้า
นี่การทำมาหากินตกลงไหมให้ฉันทำ
มันต้องทำเพราะว่านี่คืออาชีพก็คือจบ
แล้วเขาก็ต้องการคนอย่างเราที่มีชื่อเสียง
เพื่อที่จะตอบให้แบบว่ามันเกิดความเชื่อถือ
ค่ะจริงในงานเดียวกันนะคะก็มีคนหนึ่งที่เป็นข่าวเหมือนกัน

ก็จริงผู้จัดการสายป่านพี่อินนะคะ

รู้นะคะบอกว่าดาราในเมืองไทยเนี่ยค่ะ
ไม่มีคนไหนไม่เคยรีวิวผลิตภัณฑ์ของเขา
คือเอาจริงเขามีเยอะมากดิฉันขอพูดคร่าวแล้วกันนะคะ
สำหรับเครือเดียวกันกับเมจิกสกินค่ะ
มีแอปเปิ้ลสลิมสลิมมิ้วโนมิ้วเฟิร์น

สายป่านจะว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวไปฟังเลยค่ะ

เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่เรารับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งมา
แล้วเราต้องไปดูว่าเลขออยนี้มีการจดจริงหรือเปล่า

ก็คือรีวิวพอลงคลิปปุ๊บจบก็จบ
แต่ว่าพอปัดรู้ว่า ขั้นตอนแล้วก็ขบวนการของเขาเนี่ยไม่ถูกต้อง
ปั่นก็ทำการลบคลิปนั้นออกทันที ค่ะ

แต่อีกคนนึงที่ของขึ้นนะคะก็คือดีเจเพชจ้าพี่เพชจ้าของเรานะคะ
เพราะว่าจริงก็โดนหางเลขไปเหมือนกันนะคะ
แล้วหลายคนก็เอาพูดตรงก็เหมือนด่าดารานี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมว่าเนี่ยมาร่วมหัวเขาหลอกกันหรือเปล่า
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อถือดารานี่แหละ
แล้วกลายเป็นว่าเพราะดาราเป็นตัวชี้นำหรือเปล่า
นะคะเราก็โทรสัมภาษณ์พี่เพชรจ้าก็บอกว่าจริงแล้วก็คือ
มันก็ห้ามไม่ได้เช่นเดียวที่พูดเหมือนคล้ายกับพี่ม้าเนี่ยแหละค่ะ
มันขึ้นอยู่กับความซื่อสัตว์ของคนทำผลิตภัณฑ์
ว่าเขาแบบเขาซื่อสัตว์กับผู้บริโภคหรือเปล่า
ค่ะเนี่ยอย่างไลน์หน้าจอขึ้นมาเนี่ยคุณจ๊อปบอกเลยว่าดาราเนี่ย
ควรจะมีจิตสำนึกในการถือสินค้าด้วยอะไรด้วย
คือจริงถ้าเขาหลอกเรามาอีกทีมันก็พูดยากนะ

คือพี่เพชจ้าบอกว่าอยากให้มองว่าพวกดาราเองก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน

แพทย์นับประพาก็เหมือนกันค่ะผู้จัดการก็ยืนยันมาผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าว
แพทย์เองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับสินค้าดังกล่าวนะคะ
แม้ว่าครั้งหนึ่งเคยรับจ้างรีวิวอาหารเสริมนะคะ

ทย์เองบอกว่ายินดีที่จะเข้าให้
นะคะเมื่อวานดิฉันนี่แหละโทรไปสัมภาษณ์แพทย์ปรากฏว่าคุณเจนผู้จัดการรับแทนแล้วก็เลสซิ่งร้องเสียงดังมากนะคะก็เลยได้ใจความแบบนี้

เนี่ยเขาบอกว่ามาจากรกกงรกแกะแต่ไปดูแล้วจริงไม่มีรกแกะ

เป็นส่วนผสมเลยนะคะอย่างที่ตามกล่าวอ้างไว้เมื่อวานเนี่ยไปถึงคลอง หลวงเป็นไงล่ะ แล้วก็เขียน เอาไว้ว่า ผลิต ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่ ท้ายจริงๆคือกวนกันเองเนี่ยครีมกวนมือเนี่ย ค่ะโอ้โ ฮ กวน กันเองอะ น่า กลัวมาก ใช่ น่ากลัว มากจริง ๆ
ถามว่าทำไมเขารวยขนาดนั้นเขาเป็นระบบเครือข่ายคุณผู้ชม
หลายคนคงจะเจอแบบนี้แบบแม่ค้าแม่ขายแบบตัวแทนก็แบบไปซื้อมาก่อน